ดูเหตุนี้กันหน่อยตำรวจคลั่งก็คือตำรวจยศสิบตำรวจโท
คลั่งแล้วก็ไล่แทงรายเดอร์แค้นเพราะอะไรรู้ไหม

หนึ่งโมโหเรื่องที่ภรรยาของเขาขอยา
แล้วก็หลบหนีมาอยู่ที่บ้านของเพื่อนซึ่งเป็นรายเดอร์
โมโหสองก็คือโมโหว่ารายเดอร์คนนี้
เองจะไปเป็นพยานหย่ารักร้างครั้งนี้ใช่ไหม

มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ตอนที่เขาบุกมาจะไล่แทงรายเดอร์นะครับ
มาดิ มาดิมา

เดี๋ยว เออ
มานี่มา มานี่มา มานี่มา มานี่มา เอาโอเค มานี่มา รบกวนอะ ตีดิตีดิ บ้าหรือเปล่า ใครเล่มีสองเล่
แล้วมึงเป็นไง มึงเป็นไง

ที่ชี้ลูกศรสีแดงว่าเป็นตำรวจ

ตำรวจโทหนุ่มรายนี้นะฮะ
คลิปนี้ถูกนำมาโพสต์ลงในเพจสนาม
ยิงปืนดามปียพันธ์อุบลราชธานีนะฮะ
เห็นผู้ชายคนนี้แต่งกายเหมือนตำรวจครึ่งท่อนนะฮะ
มือข้างหนึ่งถือมีดปลายแหลมด้ามยาว
อีกข้างหนึ่งถือจอบนะคุณนะ
วิ่งไล่จะแทงจะทำร้ายชายรายเดอร์คนหนึ่ง

บนถนนธรรมวิถีอำเภอเมืองอุบลราชธานี
คลิปนี้ช่างที่มาทำงานแถวนี้ถ่ายไว้ได้คุณ
ทีนี้ชายแต่งกายคล้ายตำรวจเนี่ย
ใช้ไม้ใช้จอบทุบที่รถเก๋งรถจักรยานยนต์
ของรายเดอร์ที่ใช้ในการทำมาหากินนะฮะ
ทุบทำลายประตูหน้าต่างบ้านของรายเดอร์
พังเสียหายดูจังหวะนี้ซะหน่อยนะฮะ
แล้วถามว่ารายเดอร์กับหญิงสาว
ซึ่งเป็นภรรยาของเขาที่จะขอเลิกลาขอหย่าเนี่ย
หลบหนีไปทันไหมหลบทันคุณ
รายเดอร์วิ่งวนไปวนมาอยู่ตรงรถเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
แล้วก็หลบออกหน้าบ้านไปได้นะฮะ
ส่วนตัวหญิงสาวซึ่งเป็นภรรยา
ของสิบตำรวจโทหนุ่มที่อารวาสเนี่ย

เมื่อกี้ทุบรถอะไรเสร็จเดินเข้าไปในบ้าน
ถ้าไปเจอผู้หญิงอาจจะไปทำร้ายร่างกาย
ทีนี้คนถ่ายคลิปก็คือเป็นช่างฮะ
ช่างเข้ามาปะยางที่หอพักตรงข้ามบ้านที่เกิดเหตุ
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าช่วงเกิดเหตุ
เวลาประมาณบ่ายโมงของวันที่เจ็ด มีนาคม รั้วบ้านมันห่างกันแปด
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันน่าจะเรื่องชู้สาวนะ

เห็นคนก่อเหตุแต่งกายครึ่งท่อนน่าจะเป็นตำรวจนี่แหละฮะ
แต่คล้ายคนคลุ้มคลั่งคล้ายคนเมาเหมือนกันนะ

ก่อนจะรีบโทรแจ้งตำรวจมาระงับเหตุ
ตอนที่ชายคนนั้นออกมาจากบ้านหลังนี้นะ
ไล่ แทงผู้ชายอีกคนหนึ่งแล้วก็ตะโกนด่ากันเห็นช่าง คนนี้ยังหันมาถามเลย

ช่างบอกโอ้โหใจหายเลยนะฮะ คือมันตะโกนด่าแล้วมันก็วิ่งรอบรถครับ ไล่แทงกัน รั้วบ้านมันห่างกัน แปด เมตรครับกับที่ผมอยู่ตรงนั้น เห็นตั้งแต่เอามีดสองข้างไล่ฟันกัน แล้วก็ท้าทายกัน ผู้ชายสองคนเถียงกันเรื่องผู้หญิงไอ้คน
ก่าที่ถือมีดคู่เนี่ยใส่ชุดตำรวจครึ่งท่อนเนี่ยมีพกซองปืนเนี่ย ไล่แทงผู้ชายอีกคนหนึ่งแล้วก็ตะโกนด่ากัน มึงมาอยู่กับ
เมียกูทำไมไอ้ผู้ชายฝั่งนั้นก็ตะโกนด่ากลับมาว่า คือมันตะโกนด่าแล้วมันก็วิ่งรอบรถครับ
ไล่แทงกัน มึงเลิกแล้วมึงหย่าแล้วทำไมมึงไม่จบ ประมาณนั้นทำไมมึงไม่จบ รั้วบ้านมันห่างกันแปด เมตรครับกับ ที่ผมอยู่ ตรงนั้น เ ห็นตั้งแต่เอา มีดสองข้างไล่ฟันกันเนี่ย นะฮะ ก็ถ่าย คลิปไว้เป็นหลักฐานได้นะครับทีม ข่าวของเรานะจะ ตรวจสอบความจริง เรื่องนี้
ก็เดินทางไปที่บ้านเช่าที่เกิดเหตุนะครับ
ไปพบกับน้องรายเดอร์ที่ถูกไล่ฟันไล่ทุบไล่ตีเนี่ยนะฮะ
ก็คือน้องธวัชชัยอ่อนสันเทียอายุสามสิบหกปีนะคุณนะ

บอกโอ้โหผมโชคดีผมรอดชีวิตมาได้นะ

แต่ว่ารถจักรยานยนต์เครื่องมือทำมาหากินของเขา
รถเก๋งแล้วก็ประตูหน้าบ้านถูกทุบทำลายนะครับ

ผู้ก่อเหตุคือสิบตำรวจโทสริตดีมีทุนอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นตำรวจต่อชะดอในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะพี่
เขานัดเคลียร์ปัญหาเรื่องหย่าร้างกับภรรยาอายุ ยี่สิบห้า ปี
ซึ่งภรรยาเขาก็หลบหนีมาอยู่ที่บ้านผม

ตัวผู้ชายผู้ก่อเหตุถามว่าถ้าจะหย่าใครจะเป็นพยานให้มึง
ทีนี้ภรรยาเขาเลยบอกว่าเนี่ยธวัชชัยจะเป็นพยานให้
คุณผู้ชมฮะทำให้สิบตำรวจโท เนี่ยไม่พอใจธวัชชัย
หันมาถามกลับว่ามึงจะเป็นพยานใช่ไหม

ถึงเข้ามาขออภัยสอใส่เกือกเรื่องชาวบ้าน
จากนั้นฮะสิบตำรวจโทนายนี้ก็ชักมีดออกมาสองเล่ม
วิ่งไล่แทงแล้วก็โอ้โหเกือบโดนแทงบริเวณสีข้างนะ
มันโดนมาแล้วล่ะพี่แต่มันไม่ลึกมากนะฮะ

ตอนแรกผมอยู่ตรงมอไซค์ก็ถีบมอไซค์ผมล้ม
แล้วเขาก็วิ่งตามผมมานี่ผมก็อยู่หน้ารถก็
ต่างคนเนี่ยประมาณเกือบสิบนาทีครับ

เขาก็เลยวิ่งไล่ตามถึงนู่นเลยครับปากซอยนู่น
ครับผมจังหวะนั้นน่ะก็เลยมันก็เลยบุกเข้าไปในบ้าน
ไปทุบประตูหมดเลย ตามหาน้องสาวผม
เพื่อจะฆ่าหรืออะไรนี่แหละผมก็ไม่รู้นะ
นี่แหละฮะคุณโอ้โหเกือบตายทั้งสองคนเลยนะนะครับ
ทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองอุบลราชธานี
เข้าไปเกลี้ยกล่อมนะฮะจนสิบตำรวจโทนายนี้ยอมมอบตัวแต่โดยดีนะฮะ
ก่อนที่จะถูกคุมตัวไปที่โรงพักนะครับ
เจ้าตัวสาภาพแบบนี้ฮะอยู่กินกับภรรยาสาว
จนมีลูกหนึ่งคนอายุสามขวบนะ
ก่อนเกิดเหตุได้มาพักอยู่ที่บ้านของภรรยา
ในอำเภอพิบูรมังสาหารที่อุบลนี่แหละฮะ
แต่ภรรยาสาวไม่อยู่บ้านก็เลยวีดีโอคอหา
ปรากฏว่าฝ่ายหญิงขอหย่าคุณ
แล้วก็บอกว่าจะให้นายธวัชชัยเป็นพยานให้
ซึ่งจริงนายธวัชชัยฝ่ายหญิงก็นับถือเหมือนเป็นพี่นะ
เพราะเมื่อกี้เขาบอกเป็นเหมือนน้องนะเหมือนน้องสาวนะ
ทีนี้ฮะฝ่ายสิบตำรวจโทก็เลยโมโห
เก็บข้าวของออกจากอำเภอพิบูรมังสาหาร

ไปซื้ออะไรรู้ไหมฮะ ซื้อมีดมาสองเล่ม ซื้ออะไรคะ

ใช่ฮะเออนะฮะก่อนที่จะบุกมาที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าตำรวจว่ายังไง
แจ้งข้อหาก่อนเลยนะคะฐานบุกรุกเคหสถานของผู้อื่น
แล้วมันยังมีเรื่องทำร้ายร่างกายผู้อื่นอีกเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
เรื่องของการทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์ด้วยนะคะก็คุมตัวนะคะ
ตำรวจนายนี้ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เตรียมการมาก่อนเลยเนอะไปแวะห้างอีกต่างหากซื้อมีดมาด้วยนะคะ
เป็นเหตุอุกอ่านจริงนะฮะตัวรายเดอร์เองบอกโอ้โห
ผมแค่จะเป็นพยานให้เขารักร้างของเขาโอ้โหแต่เกือบตายนะฮะ